ก่อนอื่นเลยต้องดูตรวจสอบดวงชะตากันก่อนคุณผู้ชม
ว่าช่วงนี้ดวงเราดีทำมาค้าขึ้นหรือเปล่านะคะ

นี่แหละคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่า

ช่วงนี้ใครดวงดีดวงเฮงเหมาะกับการทำมาค้าขายยังไงบ้าง

ในช่วงนี้นะคะจะมีคนสามวันเกิดนะคะที่ดวงเฮงหนักมาก

เรียกว่าการงานเนี่ยไปไกลเกินฝันเลยนะคะ
คนแรกนะคะก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ

ดีระดับไหนคะคนเกิดวันอาทิตย์

เรียกได้ว่าดวงชะตาดีขึ้นมากนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน

เรียกได้ว่าปังมากไปไกลมากนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นปังปูเลี่ย

คือช่วงที่ผ่านมาอาจจะมี อุปสรรคปัญหาเข้ามา ค่ะ
ทำให้เหมือนกับว่าจิตใจเราห่อเหี่ยวไปบ้าง
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าดีมากยิ่งขึ้น

งานนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าไม่ยากเหมือนที่ผ่านมานะคะ
แถมคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะคือตัว
เขาเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเขาเรียกว่าเพราะความสามารถของตัวเขา และอีกทางหนึ่งก็คือ เขามีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน ใช่ค่ะเขาเรียกว่า อา คือ อ๋อ

ใช่ค่ะก็จะมีผู้ใหญ่มีผู้บังคับบัญชา
ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้เขาประสบความสำเร็จได้
อันนี้ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ
คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าดวงจะดีขึ้นจริงในช่วงนี้

ถ้าเราอยากเสริมดวงให้มันปังยิ่งขึ้นเราจะต้องทำยังไง

ควรที่จะหาโอกาสตักบาทสักครั้งหนึ่งนะคะ

ใช่ค่ะให้ตักบาทตรงกับวันเกิดก็คือในวันอาทิตย์

ก็คือเวลาที่เราถวายของนะคะให้เราถวายของที่มันมีความเกี่ยวข้องกับมะพร้าว

ใช่เป็นน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพวกแกง

ใช่ค่ะนะคะเพราะว่ามะพร้าวเขาเรียกว่าเป็นความหมายของดาวอาทิตย์
ก็คือเป็นการเสริมดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์โดยตรง

เอาเป็นแค่อาหารหรืออะไรที่มีส่วนประกอบของมะพร้าว

อย่างนี้ได้เป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ
แล้วคนเกิดวันไหนต่อไปที่ดวงดีงานดีปังมากก็คือ
คนที่เกิดในวันพระรหัสบดีค่ะ

เป็นวันเกิดของผมเอง

ดวงดีในเรื่องของการงานอย่างมากเลยนะคะ

มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามากนะคะ

อุปสรรคปัญหามันก็จะค่อยคลี่คลายไปทิศทางที่ดี ขึ้นอย่าง มาก ดี ขึ้น

ใช่ค่ะแต่ว่าที่เขาดวงดีไม่ใช่เพราะแบบโชคช่วย
แต่เพราะเขาเนี่ยทำด้วยสองมือของเขาเอง

ที่พูดเนี่ยไม่ใช่คนวันพฤหัสทุกคน

ใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จคือเขาขยันลงมือทำอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่านอนอยู่ดีแล้วพรุ่งนี้จะประสบความสำเร็จมันก็ไม่ได้
ใช่ค่ะแน่นอนว่าพอเวลาที่เราพูดถึงว่าเราต้องแบบว่าพยายามใช่ไหม

แต่เหนื่อยแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจแน่นอน

เหนื่อยแต่คุ้มนะจ๊ะคนวันพฤหัส
แล้วอย่างนี้คนวันพฤหัสยังต้องเสริมดวงอยู่ไหมคะ

ใช่ค่ะขอแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา

ต้องต้องถามคุณชนะเพราะว่า คุณชนะน่าจะเชี่ยวชาญ ค่ะ

ไม่รู้ว่าเขาทำถูกไหมทำไมดวงเขาถึงเป็นแบบนี้
ไหนอธิบายที่คุณทำการศึกษายังไงถูกอย่างที่หมอ
กันตรงเลยนะว่าผมมีปณิธานอีกแล้ว
อยากเห็นเด็กไทยเนี่ยมีการศึกษาที่ดี
ผมก็เลยทำเกี่ยวกับเรื่องของทุนการศึกษาเป็นประจำทั้งกลางวันและกลางคืน

อันนี้ส่งที่ส่งผลให้ชีวิตเขาดีไหมคะหมอนะคะ
ถ้าสมมุติว่าทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะไม่ได้หวังอะไรก็ถือว่าดี

สำหรับคนที่เกิดในวันพระราชสบดีนะคะ
ขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยหาของตกแต่งบนโต๊ะทำงานนะคะ

สีหมากสุกนี่คือสีออกส้มสีจำปาอะไรพวกนี้นะคะ
วางไว้บนโต๊ะทำงานถือว่าเป็นสีที่เสริมดวงชะตาของเขาได้อย่างดียิ่ง
เดี๋ยวดิฉันเอาสีไประบายตัวเขา
ไม่ต้องมาระบายสีให้ผม
เดี๋ยวผมไปหาไปหาของมาประดกประดับประดับ
ดับตกแต่ง ลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งวันสำหรับคนที่เกิดวันต่อไปนี้

เขาเรียกว่ามาแบบเบามาแบบเงียบ

เหมือนเต่าในกระต่ายกับเต่าเลย
นะคะเขาเรียกว่าแบบว่าเป็นดวงม้ามืดเลยก็ว่าได้นะคะ
คนอื่นเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ย

แต่ว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยก็ด้วยแบบความวิริยะอุตสาหะภาคเพียร
เขาก็เลยประสบความสำเร็จเข้าเส้นชัยได้นะคะ
ในช่วงนี้ก็เหมือนกับแบบเป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยวความสำเร็จนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเขาก็ลงมือลงแรงลงทุน ค่ะ
ในเรื่องของเวลาหรือว่าอะไรหลายอย่างมาเยอะนะคะ
ในตอนนี้เนี่ยความสำเร็จมันก็เริ่มแบบผลิดอกออกผลออกมาแล้ว
ใช่ค่ะก็ถือว่าดวงชะตาเนี่ยเริ่มดีมากขึ้นนะคะ
ถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้จะคิดจะทำอะไร

ไก่บอกว่าทุกคนที่จะประสบความสำเร็จ
ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จก็เหนื่อย

ก็คือต้องพยายามต้องลงมือลงแรงก่อนนะคะ
เอาเป็นว่าสักวันจะเป็นวันของเราแล้วกันสำหรับวันอื่น
แล้วอย่างนี้คนที่เกิดวันเสาร์อย่างนี้ค่ะ
มีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้ดวงเขาปังกว่าเดิมอีก อ่านะคะ

ไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องทำอะไรเลย

ไหว้พระนะคะสวดมนต์ถวายพวกดอกไม้นะ
ดอกไม้สดพวงมาลัยสดนะคะแล้วก็น้ำนะคะ

ถ้าเป็นทุกวันพระในแต่ละเดือนก็ได้

เป็นวันพระใหญ่สิบห้าค่ำก็ยิ่งดีมาก
เอางี้ละกันเผื่อวันอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในสามวัน
หมอไก่นั้นกล่าวมาเขาอยากจะปังบ้าง

อยากจะเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะ
ก็ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากแถมขอแถมอีกนิดนึง
ถ้าสมมุติว่าคนที่เกิดในวันสามวันนี้ที่กล่าวมานี้
ตรงกับราศีเมื่อวานที่เรากล่าวไป
ว่าจะดวงดีในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ
แก่ชาวราศรีมีนชาวราศีกันและชาวราศีตุล

แล้วเกิดราศีตุลด้วย ใช่ใช่เขาเรียกว่าดวงดีคูณสอง

ถูกต้องแล้วเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนเลยนะคะ

ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากค่ะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ